คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้กันก่อน
มาดูความคืบหน้านะคะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
หลัดจังหวัดนราธิวาสได้ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจประชาชนนะคะ
หลังมีเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุจักรยานยนต์บอมเมื่อวานนี้
ส่วนที่ยะลาค่ะเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยงานด้านความมั่นคง
ได้ลงพื้นที่ไปเก็บกู้ระเบิดหลังมีคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่
แต่ว่าเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทหารหน่วยเฉพาะกิจยะลาหนึ่งหกและฝ่ายปกครองลงพื้นที่ตรวจสอบ
ระหว่างบ้านต้นหยีกับ บ้านบาลูกา ตำบลลำพญาจังหวัดยะลาค่ะ บาง กว้างไง
หลังคนร้ายลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าหักโค่น
ที่เกิดเหตุมีชิ้นส่วนวิทยุสื่อสารแบตเตอรี่และเศษกล่องเหล็กนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นแต่ไม่มีใครกล้าออกไปดูค่ะ
จนกระทั่งตอนเช้าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
นำกำลังออกสำรวจพบว่าคนร้ายวางระเบิดเสาไฟฟ้าต้นดังกล่าว

ห่างกันประมาณร้อยเมตรเจ้าหน้าที่พบว่าคนร้าย
ลอบวางระเบิดไว้อีกลูกนะคะเพื่อเป็นการวางกับดัก
เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
บรรจุกล่องเหล็กสีดำน้ำหนักสิบกิโลกรัม
จุดชนวนด้วยโทรศัพท์มือถือแต่เก็บกู้ไว้ได้ทันค่ะ

หลังนายฮัมดีโต๊ะลูโบะแกนนำคนสำคัญ
ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวานนี้

นายวรเชษพรมโอภาส ปลัดจังหวัดนราธิวาส
เหล่ากาชาติเดินทางไปให้กำลังใจประชาชน
ที่อาศัยอยู่ในซอยละไม้อุทิศตำบลบางนาคจังหวัดนราธิวาส
หลังคนร้ายลอบวางระเบิดจักรยานยนต์บอมเมื่อวานนี้นะคะ
ถือว่าเป็นครั้งที่สามในรอบสิบปีที่คนร้ายลอบวางระเบิดในจุดดังกล่าว
ที่บริเวณหน้าบ้านหน้าร้านค้าของประชาชน

และเป็นการลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำ